ดูความคืบหน้าคดีนี้ก่อนคดีที่โหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
คดีที่ในแหบในแหบหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปี
ที่ปักทงชัยนครราชศรีมาก่อเหตุข่มขืน
แล้วก็ฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบเด็กแถวบ้าน

นี่คือภาพล่าสุดของวันนี้นะครับที่สพปักธงชัย
ตำรวจคุมตัวในแหบเอาไว้ในห้อง
คุมตัวผู้ต้องหาที่นี่นะครับ

ปีถูกจับได้เมื่อวานนี้ หลังจากไปหลบอยู่ที่นู่นนะฮะ
ยุ้งข้าวหลังบ้านอะค่ะนะครับหลังบ้านของย่าตัวเองอะ
อันนี้คือภาพล่าสุดเลยใช่ไหม นี่คือภาพล่าสุดวันนี้ที่
ตรงจุดห้องโถงของห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพปักธงชัย ค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่นะครับก็เบิกตัวในแหบออกมานะครับ
เนื่องจากต้องเอามาพิมพ์ลายนิ้วมือทำพวกทะเบียนประวัติอาทยากร
ขั้นตอนทางเอกสงค์เอกสารต่างๆนะฮะในแหบในเสื้อยืดสีขาวนะครับ
ตอนที่หนีไปเนี่ยสีส้ม เมื่อวานจับได้ก็เสื้อสีส้ม ค่ะ อืม
นี่คงมีญาติญาติหรือว่าตำรวจน่าจะเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้นะครับ
เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะฮะนำตัวนายอนุวัฒน์หรือในแหบ
ออกจากห้องคุมตัวมาพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับแล้วก็ตรวจสอบประวัติ
นำส่งกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับตำรวจก็เอา แป้นพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ย
มาให้พิมพ์ถึงหน้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อป้องกันอันตรายต่างที่อาจจะเกิดขึ้น
หากจะเอาตัวในแหบเนี่ยออกไปข้างนอก นี่คือพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ค่ะ
ตัวในแหบเองก็ไม่ได้มีท่าทีจะขัดขืนหรือโวยวายอะไรนะครับ ครับ ก็ดูทำตามแต่โดยดีอะนะ
ภูมิกับการสพปักทงชัย บอกว่าวันนี้เนี่ย
ต้องเก็บเส้นผมกับเส้นขนของในแหบไปด้วยเพื่อเอาไปตรวจสอบแล้วก็เป็นหลักฐานทางคดีนะครับ
คือตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา สิบเวรที่ดูแลห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพปักธงชัยบอกว่า
ในแหบก็อาการปกตินะฮะมีนั่งหลังพิงกำแพงบ้างเดินไปเดินมาในห้องคุมขังบ้างนะครับค่ะ
มีท่าทีปกติดีนี่เราจำลองเหตุการณ์นะครับ
ตามภาพจากคำบอกเล่าของทางสิบเวรที่คุมตัวนะฮะคือในแหบตลอดทั้งคืนเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับที่ถูกจับตัวได้แล้วก็อยู่ที่นี่ทั้งคืนเนี่ย
ก็มีนั่งพิงกำแพงหรือไม่ก็เดินไปเดินมานะครับ
สิบเวรที่ทำหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาจะเข้ามาดูตลอดเวลานะฮะ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดคอยสอดส่องดูพฤติกรรมของในแหบ
อยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาตลอดเวลาด้วยเช่นกัน นี่นะฮะ
ก่อนที่จะนำตัวออกมาเซ็นช่งเซ็นชื่อพิมพ์ลายนิ้วมือ
ดูประวัติอาทยากรรมต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนี้คือช่วงที่นำตัวมาเก็บตัวอย่างของเส้นผมและเส้นขน
ค่ะนะฮะเพื่อเอาไปใช้ประกอบสำนวนคดี
นำส่งไปพิสูจน์หลักฐานเปรียบเทียบกับหลักฐานต่างที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ที่ก่อคดีข่มขืนแล้วก็ฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบ ในพื้นที่แถวแถวบ้าน
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนต่าง
ตำรวจได้คุมตัวในแหบไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ยังต้องสอบปากคำเพิ่มนะครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวในแหบออกมาเนี่ย
เพื่อจะสอบปากคำเพิ่มเติมนี่ครับ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราครับ
ตามคดีนี้ตั้งแต่เมื่อวาน ไปเจอตัวในแหบที่ยุ้งฉาง ค่ะ
ที่ยุ้งเก็บข้าวหลังบ้านเจอพร้อมกับตำรวจด้วย อืม
คุณภูริพัฒน์ก็เลยได้ถามในแหบนะครับเกี่ยวกับสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุ
โหดร้ายขนาดนี้ อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวของน้องหรือไม่ ค่ะ
แหบบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็รู้จักคุ้นเคยกับพ่อของเด็กเป็นอย่างดี
เนื่องจากทำงานก่อสร้างด้วยกัน สิ่งที่เกิดขึ้น
อยากจะขอโทษ พ่อของเด็กในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
ตอนเนี้ย ตัวเองเนี่ยสำนึกผิดแล้ว สิ่งที่ทำลงไปเนี่ย
ทำเพื่อระบายอารมณ์ทำด้วยอารมณ์ล้วน
เขาบอกว่าเขาเสียใจมากนะฮะ
ก็อยากอยู่นะครับเพราะว่าเขาเป็นญาติพี่น้องกันกับผม
แต่เขาผมเคยทำงานกับพ่อเขามาก่อนเป็นก่อสร้าง
แต่ผมก็อยากจะบอกพ่อเขาว่าผมขอโทษที่ผมทำลงไป

แต่ผมก็ไม่อยากทำแต่ที่ผมทำไปเพื่อระบายอารมณ์ไป
เฮาสำนึกผิดแล้วแม่นบ่ตอนนี้ ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องทำกับน้องแบบนั้นตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ตั้งใจฆ่าน้องเขาไหมครับไม่ครับ
ทำไมถึงต้องลงมือฆ่าน้องอะเพราะอะไร?
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราได้
คุยกับสิบเวรที่ทำหน้าที่ดูแล ห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพปักทงชัยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของนายแหบตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ สิบเวรท่านบอกว่า
ตลอดเวลาที่นายแหบอยู่ในห้องคุมขังเมื่อคืนนี้ก็ดูปกติดี
หลังจากสอบปากคำจนถึงช่วงกลางดึกเมื่อคืน
ก็คุมตัวในแหบมาไว้ในห้องขัง ในแหบเองก็นอนทั้งคืนนะ
แล้วตื่นมาช่วงสายซึ่งก็ดูปกติเหมือนคนทั่วไป
ไม่ได้มีทีท่าจะเหมือนกับมีอาการทางจิตยังพูดคุยตอบโต้
ตอบคำถามได้เหมือนกับคนปกติค่ะจากการพูดคุยกับในแหบ
สิบเวรบอกว่าในแหบเนี่ยเขารับสารภาพว่าก่อเหตุข่มขืน
แล้วฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบจริงนะฮะ ซึ่งตลอดทั้งคืน
ก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนหรือว่าร้องโวยวายอะไรออกมานะครับ
อาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าด้วยนะเพราะว่าหนีมาทั้งวันทั้งคืน
ก่อนที่เมื่อวานนี้ ช่วงเย็นเย็นจะถูกจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ซึ่งตั้งแต่ถูกจับได้ถูกส่งตัวมาที่สภ.ปักธงชัย
จนถึงช่วงที่เราคุยกับสิบเวรท่านเนี่ย
ท่านบอกว่าไม่มีญาติหรือไม่มีใครมาเยี่ยมในแหบเลยนะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ถึงก็เครียดเลยมาก แล้วมันคุยกับป่าเหมือนคนปกติไหมหรือว่ามีคนไม่ได้ดูเหมือนสติไม่สมประกอบ อืมมันก็สารภาพว่ามันทำจริงอยู่ ปกติเลยเนี่ย ปกติ มันก็ยอมรับยอมรับ นี่ฮะ วันนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับหลังจากที่ เมื่อวานนี้
ไม่มีญาติไม่มีใครมาติดต่อมาขอเยี่ยมอะไรในแหบเลยเนี่ยนะครับ
ตอนช่วงบ่ายที่ตำรวจนำตัวในแหบเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ย
ตำรวจได้ให้จำลองเหตุการณ์เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะครับ
ยังไม่ได้พาไปทำแผนนะฮะวันนี้ให้ไปจำลองเหตุการณ์ก่อนนะครับ
แต่ว่าใช้พื้นที่ของสพปักทงชัยนี่แหละนะครับ
ตำรวจเนี่ยได้เชิญย่าของในแหบ ให้มาเยี่ยมหลานด้วยนะครับ
ทีมข่าวเราก็พยายามสอบถามความคืบหน้าเรื่องการสอบปากคำในแหบนะครับ

นำภาพถ่ายที่ไปถ่ายมาเมื่อเช้านะฮะ ตามจุดต่าง
ที่ในแหบเนี่ยได้ก่อเหตุเอาไว้ เอามาให้ในแหบได้
ชี้เพื่อให้ยืนยันว่าสิ่งที่ตัว
ทำเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบ

ชี้และยอมรับสารภาพตามภาพ

เด็ก เพราะก่อนที่จะก่อเหตุกับ
น้องวัยแปดขวบที่เป็นเด็กหญิงคนนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ในแหบก็เคยก่อเหตุกับ

เขานะครับแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายนะครับ

ไปสองปีแล้วก็พ้นออกมานะครับแต่ว่าน้องคน

ด้วย ตำรวจบอกว่าจากการ
สอบปากคำผู้ต้องหาผู้ต้องหาบอกว่า
ก็คือเรื่องของการดื่มสุรานะครับ

กิดอารมณ์ทางเพศนะฮะแล้วก็
เป็นเรื่องของ ตัวผู้ต้องหานะครับ

ที่เป็นเด็ก เขาบอกว่าเขาชอบแบบนั้น
เท่าที่ถามนะเท่าที่

ต้องเป็นเด็กด้วย อันตรายครับ
ดูแลอันตราย จิตเขา
นี่จะไม่ปกติเหมือนเรา

เหมือนกับว่า เวลา
ที่คุยเวลาเมาเหล้า
ว่าเวลาได้ดื่มสุราอะไร
เขาก็จะมีอารมณ์ทางเพศ

เยี่ยม ไม่มีใครมาพูดคุยเลยนะครับ

สอบสวนกำลังสอบปากคำในแหบอยู่พอ
ดีนะครับวันนี้เอามาสอบปากคำอีก

นี่ฮะ คือก็อาจจะ

ที่จะเจอญาติจะเจอทนาย

ลงมือก่อเหตุไปนะครับ ตอนนี้ตัวในแหบนะครับ
ท่านผู้ชมครับถูกตั้งข้อหา

ถึงแก่ความตาย

บานปลายนะคะครับพันธุ์ตำรวจเอกชนะ
กวีขาวฉลาดค่ะลงพื้นที่
ชี้จุดประกอบสำนวนคดีโดยจุดแรก
ที่ไปคือบ้านของย่าของในแหบนะคะ
แล้วก็กระท่อมหลังบ้านที่ในแหบไปหลบ

โดยในแหบ
เขาอ้างบอกว่าประตูกระ

จากด้านนอกเขาก็ปีนเข้าไปที่หน้า

ปีนเข้าจากหน้าต่างไป

ล็อกด้านนอก ถ้าหากว่า

ว่า หน้าต่างเนี่ยมัน

กแล้วเนี่ยตรงนี้มันปิด รอบแรกคือ

มีคนอยู่ก็เลยไม่ได้

จากนั้นเป็นจุด
สองก็คือบ้านของเด็กหญิงวัยแปดขวบ

ยงกันก็มีคนเห็นว่าในแหบเนี่ย

ไปค่ะ
ข้างหลังข้างหลังมาข้างหลัง แหบนั่งตรงนี้ ที่ ร้านบอกนะ อ๋อ
ตรงนี้ นั่งคุยกับแป้งแป้งนั่งอยู่นี้ แอบแอบนั่ง

ปกติเรียกจะขานรับไงนี้
เงียบแล้วก็เย็นมากเลย จากนั้นก็ไปดู
จุดที่สี่ก็คือหลังห้องน้ำติดกับทุ่งนาซึ่งตรง

ตอนแรกอะ ตรงนี้

ถามอยู่เนี่ย แล้วแล้วหลังจากนี้

ตรงโน้น
หลังจากนั้นนายแหบก็ให้การต่อว่า

บ้านเป็นจุดที่ห้าแล้วก่อเหตุซ้ำอีก

ชีวิตตรงจุดนี้จากนั้น

ท่อม จุดที่เขา

ชาวบ้านที่

เขาก็ตะโกนก่นด่านะแล้วก็ตะโกนบอกตำ

หน้าในแหบผู้ต้องหาเนี่ย

ใช่ครั้งแรก อืม คือชาวบ้านก็

นี่ล่ะต้นมะขามหลังห้องน้ำคือที่มันรอบตนตอนแรก

พูด เออ

อืม วันนี้

ใช่ รอดูมัน

ฮะก็สรุปคือตำรวจเนี่ยมาดูจุดต่าง
แล้วก็เอาภาพเนี่ยที่ถ่ายไปเนี่ย

เราจะย้อนไปดูปฏิบัติการที่จับในแหบเมื่อวานนี้หน่อย

เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ในแหบเนี่ยถูกจับได้ประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะฮะตรงจุดนี้เป็นจุด ยุ้งข้าวหลังบ้านของย่าเขา
บ้านย่าเขาอยู่ตรงนี้ไม่ไกลนะฮะตรงนี้เป็นยุ้งข้าวหลังบ้านนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่า ทีมข่าวของเราไปกับชุดที่ไปเจอตัวในแหบแล้วจับได้พอดีเลยนะครับ

น้ำน้ำ ความหนักความหนักลง
ลง ทำนาลง ทำนาลง แชมป์แชมป์มาดิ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
เดี๋ยวดูภาพตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าทีมขาวของเราไปเจอตัวในแหบแล้วจับได้พอดีเลยนะฮะ
ถอยรถมา ตะวันตอนนี้ถอยรถมา ครับครับครับ ถอยรถมา

เบาพี่เบา ค้นตัวค้นตัว
หัวเขาหัวเขา หัวเขาหัวเขา หัวเขาหัวเขา มีอาวุธไหม
ลุก ลุก ลุก เงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยวดูภาพตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าทีมขาวของเราไปเจอตัวในแหบแล้วจับได้พอดีเลยนะฮะ

ผมกลับเกมแล้วเกมแล้วผมจับได้แล้ว เตรียมรถหันหน้าออก
นี่ฮะ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี แล้วก็ช่างภาพของเราด้วยนะครับ ค่ะ
ก็ไปกับชุดที่ไปเจอตัวในแหบตรงนี้พอดีนะครับ
คือในแหบเนี่ยก่อเหตุเอาไว้ก็คือช่วงค่ำของวันที่สิบกุมภาพันธ์นะฮะ
จับได้เมื่อวานคือช่วงเย็นเย็นสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
แต่ว่าตลอดทั้งคืนสิบกุมภาพันธ์ตลอดทั้งวันสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก่อนจะจับได้ในช่วงเย็นเนี่ย
โอ้โห ตำรวจเนี่ยระดมสรรพกำลังอย่างเต็มที่ในการค้นหาตัวในแหบนะฮะ
เพราะว่าตามข้อมูลที่ได้ร่องรอยต่างอย่างรองท้องรองเท้าที่ไปเจอแถวป่าหลังบ้านเนี่ย
หลังหมู่บ้านตรงนี้นะครับ คาดว่าจะหลบเข้าไปในป่านะครับ
ไปตั้งแต่ตอนที่เขาออกตามหาแล้วไปเจอศพน้องนะครับ
ก็เลยระดมกำลังนะฮะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ
กลางคืนพอหาแล้วไม่เจอเนี่ยนี่เป็นรองเท้าที่เจอนะครับ
กลางวันของเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้านะฮะจนช่วงกลางวันทั้งวันเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจ ใช้สุนัขทหารจากกองพันทหารนะครับ
โดรนจับความร้อนเอามาช่วยนะใช้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
จากอำเภอปักทงชัย ใช้อาสาสมัครกู้ภัย
ชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ชุดสืบสวนของภูทรภาคสาม นะมีชาวบ้านอีกสามร้อยกว่าคน
ตามไล่ล่าตัวในแหบ คือถ้าจะนับช่วงเวลาเนี่ย
ตั้งแต่ก่อเหตุเอาไว้ประมาณสองทุ่ม สิบกุมภาพันธ์เนี่ยมาถึงจับได้
ประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยยี่สิบชั่วโมงได้
ประมาณยี่สิบชั่วโมงได้นะครับท่านผู้ชมครับ
คำถามก็คือว่าเอ้า โอ้โหแล้วไปหากันแบบ แทบจะแบบปิดป่าล่าในแหบอะ
สุดท้ายไปเจอเอ้าอยู่ยุ้งข้าวหลังบ้าน

หลังบ้านย่าในแหบนั่นแหละนะครับ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เย็นเมื่อวานนี้เนี่ย หาไปเนี่ย
ทีมข่าวก็ตามเจ้าหน้าที่ไปหาในชุดต่างเขาแยกย้ายหลายชุดนะ
เราก็ไปไปกับชุดของรองภูมิกับการสืบสวนสพปักธงชัยแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ไปห้าคนรวมทีมข่าวของเราอีกสามคนเป็นแปด ค่ะ
มีคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวมีช่างภาพมีผู้ช่วยช่างภาพ
เจ้าหน้าที่ชุดนี้ก็เดินเดิน
เดินตั้งใจจะย้อนมาหาที่บ้านของในแหบนะฮะเขาอยู่กับย่านะครับ
เพราะตั้งแต่ที่ในแหบหลบหนีไป ที่บริเวณด้านหลังบ้านเนี่ย
ยังไม่มีชุดไล่ล่าชุดไหนเข้ามาสแกนพื้นที่ตรงนี้
มุ่งไปทางป่าหลังบ้าน ก็เลยเอ๊ะลองย้อนมาดูพื้นที่ด้านหลังบ้านในแหบหน่อยสิ ค่ะ
เพราะว่าที่คุยกับย่าคุณย่าก็ยืนยันว่าโอ้โหไม่รู้หลานชายหลบไปไหนเหมือนกัน
อยากให้มอบตัวมากนะกลัวจะถูกจับตายอะไรอย่างนี้นะฮะ
หรือว่ากลัวจะเกิดอะไรร้ายแรงอะไรขึ้นมานะครับ
พอเดินไปจุดหลังบ้านเป็นกระท่อมลักษณะเป็นกระท่อมหลังเล็ก
เหมือนกับเป็นยุ้งเก็บข้าวเก็บของอะไรพวกนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ยังสังเกตนะฮะคุณภูริพัฒน์บอกว่าสังเกตดูเนี่ยเอ๊ะ
ประตูด้านหน้าของกระท่อมเล็กตรงนี้เนี่ยปิดล็อกปิดล็อกด้วยแม่กุญแจอยู่
แต่ตรงจุดที่เป็นหน้าต่าง ทำไมมันมีลวดเหล็ก คล้องล็อกเอาไว้
ลักษณะล็อกจากด้านในด้วย คือเมื่อเช้าเนี่ย คุณภูริพัฒน์บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้นะ
กุมภาพันธ์เนี่ยที่มาทำข่าวเนี่ยเดินตระเวนดูพื้นที่เนี่ย
ก็ผ่านกระท่อมหลังเนี้ยผ่านกระท่อมหลังเนี้ยของหลังบ้านในแหบนี่แหละ ค่ะ
เห็นหน้าต่าง ตอนเช้าที่ผ่าน มันไม่มีอะไรแบบ เกี่ยวคล้องล็อกอะไรเลย
พอเย็นตามตำรวจชุดนี้ของรองภูมิกับสพปักทงชัยมาดูเนี่ย
คุณภูริพัฒน์บอกเอ๊ะทำไมหน้าต่างมันมีลวดมาคล้องคล้องล็อกเอาไว้
ก็เลยบอกเจ้าหน้าที่สะกิดบอกเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ฝ่ายปกครองที่มีรูปร่างเล็กหน่อย
ลองปีนขึ้นไปดูหน่อยซิขึ้นไปตรวจสอบ
ก็เลยลองกระโดดลอดเข้าไปนะฮะก็พบที่นอนขนาดใหญ่นะฮะอ่า
มีที่นอนขนาดใหญ่มีผ้าห่มแบบคลุมทับเอาไว้
แต่ลักษณะมันไม่ใช่แบบ หมอนที่นอนอะไรที่มันแบบกองไง
มันเหมือนกับอุ้ย มันมีคนหรือเปล่านะฮะก็เลยส่งสัญญาณให้กับ ชุดที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
บอกว่าต้องเข้ามาดูแล้วล่ะ รอง ภูมิการสืบสวนสพปักธงชัยผม ไม่รู้ครับผมไม่ทำ
ก็เลยตัดสินใจใช้เหล็กงัดกุญแจประตูที่เป็นประตูหลัก
ก็แบบถมึงทึงใช่แล้วเขาก็บอกเหมือนแบบตกใจด้วยนะ
ตกใจแต่เขาก็ตอบแบบคือคุณภูริพัฒน์ก็ถามคำถาม
เขาบอกเขาไม่รู้เขาไม่ได้ทำ ปฏิเสธทุกอย่าง
สุดท้ายพอไปถึงสถานีตำรวจก็ยอมรับสารภาพนะครับ
คือจากการสอบสวนตัวในแหบเนี่ย เขาบอกว่าหลบมาอยู่ในกระท่อมตรงนี้เนี่ย
ตั้งแต่ตีสองของคืนที่ก่อเหตุแล้วนะ
ก็แปลว่าจริงไม่ได้หนีเข้าป่าล่ะสิ
คือหนีเข้าป่าไปแล้ว รองท้องรองเท้าอะไรที่ถอดทิ้งไว้
หนีเข้าป่าไปแล้วตั้งแต่ก่อเหตุก็คือสองทุ่มของคืนวันที่สิบใช่ไหม
แล้วคุณแม่หาน้องไม่เจอให้น้องเด็กวัยรุ่นแถวนั้นช่วยกันหา
จนมีคนไปเจอ แม่บอกว่าช่วงที่หาลูกสาวเนี่ย ในแหบเนี่ยยังยืนอยู่แถวนั้น
คือแม่เนี่ยกลับมาถึงบ้านเพราะเอิญวันนั้นเนี่ยกลับมาค่ำหน่อย
ลูกเลิกเรียนก็จะอยู่บ้านคนเดียวคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงาน
กลับมาค่ำไม่เห็นลูก ตามหาลูกหายังไงก็ไม่เจอ
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่เขาตอนนั้นก็นั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่แถวบ้าน
บอกช่วยกันหาหน่อยลูกช่วยกันก็เดินตามหาเดินตามหากัน
ช่วงนั้นคุณแม่ของน้องบอกว่า เห็นในแหบเนี่ยยืนอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
แต่พอในแหบเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าเขาออกตามหาเด็กกันแล้ว
แต่ตัวเองรู้แล้วว่าตัวเองไปทำอะไรก่อเหตุอะไรมาเนี่ย
คือข่มขืนเด็กทำร้ายเด็กแล้วก็ทิ้งศพเด็กเอาไว้แล้วเนี่ย
พอเห็นเขาออกเดินตามหาหนีเลย
แล้วก็เขาไล่ตามหากันก็ไปเจอศพของน้อง
พอเจอศพของน้องปุ๊บหาในแหบไม่เจอ
แม่ก็เลยบอกข้อมูลเจ้าหน้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่
มุ่งไปที่นายแหบแน่ ไปที่บ้านก็ไม่เจอนะ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็ไล่ตามหากันก็เลยคาดว่า
หนีขึ้นป่าด้านหลังหมู่บ้านไปแล้วล่ะ

นะเพราะว่าไปหาที่บ้านก็ไม่เจอตรงนู้นก็ไม่เจอ

ใช่หนีขึ้นป่าไปจริง
แต่พอไปอยู่สักตีหนึ่งตีสองอะ
ไม่ไหวใช่ไหม ไม่ไหวหิว
แล้วข้อมูลจากย่าของในแหบเนี่ยก็บอกว่า
หลานชายเนี่ยคือใช้เงินไม่เป็น
คือพ่อกับแม่เขาอยู่คนละทางเขาแยกทางกันก็
มาอยู่กับย่าติดคุกมาก่อนสองปีก่อน
หน้านี้อนาจารย์เด็กชายใช้เงินไม่เป็น
ขึ้นรถไม่เป็น อ๋อทำอะไรไม่เป็นเลย
โบกรถเรียกรถถามทางอะไรพวกนี้ไม่เป็น
เขาเคยไปอยู่กับแม่ที่จังหวัดหนึ่งตอนออกจากคุก
แล้วก็ย้ายไปอยู่กับพ่ออีกจังหวัดหนึ่ง
ก่อนจะมาอยู่กับย่าที่โคราชเนี่ย

ถามว่าไปยังไงย่าบอกว่าเดิน
เดินเท้าเหรอคะ ไปไหนเดินเท้าอย่างเดียว

ผมจะไปตรงนี้เดินไปทางไหนเดินไปเนี่ยเดินไปทางไหน
เพราะฉะนั้นพอขึ้นป่าเข้าป่าไปแล้วเนี่ย

สุดท้ายในแหบสารภาพกับตำรวจบอกว่า
หิวไม่ไหว หิวข้าวหิวน้ำก็เลยย้อนกลับมาที่บ้านตอนตีสอง แล้วก็แอบเข้าไปอยู่ในยุ้งข้าวหลังบ้านน่ะ ซ่อนอยู่ตรงนั้นซ่อนอยู่ตรงนั้นตลอดนะฮะเอาผ้าห่มผ้าห่มเอาที่นงที่นอนเนี่ยมา อืม ค่ะ แล้วก็ซ่อนตรงนั้นตลอดเลย
ปิดตัวมาคลุมตัวเอาไว้นะครับเพราะว่ากระท่อมตรงนี้เนี่ยมันเป็น
จุดที่อยู่ด้านหลังบ้านขนาดเล็ก

หน้าต่างสองบานประตูสองบาน
มีที่นอนผ้าห่มมีตู้เสื้อผ้า

คือหน้าต่างที่ทีมข่าวเราไปเจอ

แล้วประตูหน้าบ้านยังล็อกล็อกกุญแจใช่ไหม
แต่ตรงนี้มันจะมีลักษณะรอยเท้าอยู่ด้วย
นะฮะคือคือถ้าปีนปีนไปขึ้นไปเนี่ยมันจะเจอหน้าต่างพอดี

จุดอย่างหนึ่งที่ คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวเราบอกว่า
สังเกตเห็นแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่แล้วก็ลองปีนขึ้นไปตรวจสอบเนี่ย
คือตอนเช้าที่คุณภูริพัฒน์ก็มาตรวจสอบมาดูพื้นที่มาสอบถามมาทำข่าวเนี่ย
ประตูของของกระท่อมเล็กหลังบ้านในแหบตรงนี้ที่ในแหบมาซ่อนตัวเนี่ย

แสดงว่าในแหบเนี่ยซ่อนอยู่ในนี้ตั้งแต่ตี๒

เอาผ้าห่มผ้าห่มเอาอะไรคลุมอะไรอยู่หมดมืดข้างในมืดตึ๊บ

แล้วมีลวดคล้องดึงจากคล้องไว้จากข้างใน

ก็เลยตัดสินใจมาแง้มแง้มหน้าต่าง

นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับก็เลยเป็นภาพภาพนี้ที่ทีมข่าวของเราได้มาตั้งแต่
เข้าไปลากตัวถึงในที่นอนในในกระท่อมไง
ค่ะ
พอเข้าไปเนี่ยเห็นไหม

ไอ้ท่าทางคลุมนี่ไม่ไม่ใช่กองที่นอนธรรมดานะมีคนแน่

เข้าไปก็เนี่ยฮะดึงพ่งดึงผ้าออก

นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนหนึ่งในคำรับสารภาพของในแหบที่ ได้คุยทั้งกับเจ้าหน้าที่
หรือว่าคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราคุยเนี่ยนะครับ
คือทุกครั้งที่เขาดื่มเหล้า เขาจะดมกาว

ซึ่งเขาสารภาพว่าบางทีก็ใช้วิธีคือช่วยตัวเอง

แต่บางครั้งก็คือลวงเด็กหรือจับเด็ก
ข่มขืนไปอนาจารย์กระทำชำเหล่า
ก็ที่โดนจับก่อนหน้านี้ก็คือเหตุการณ์นี้แหละ
แบบเดียวกันเลย ติดคุกไปสองปี
แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำร้ายเขาถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ครั้งนี้ถึงขั้นทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
เจ้าตัวเนี่ยอ้างเหตุผลกับเจ้าหน้าที่แต่มันคงไม่ใช่เหตุผลหรอก
บอกไม่มีแฟนไม่มีคนคุย
ไม่มีเงินไปเที่ยวผู้หญิงไปซื้อบริการหญิง
เวลาที่เกิดความต้องการทางเพศสูงจะคุมตัวเองไม่ได้
ก็จะใช้เวลาที่แบบมีโอกาสในการรับตาผู้ใหญ่นะ
เจอเด็กไม่มีผู้ใหญ่อยู่ก็จะล่อลวงเข้าไป
หรือว่าจับตัวเข้าไปแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศ
อันนี้เป็นเหตุผลของตัวผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ

ไม่รู้จะเรียกเป็นข้ออ้างเป็นอะไรดีนะคะ

ขณะเดียวกันนะครับหลังจากก่อเหตุนะครับ
แหบก็อ้างตัวว่ายังไม่ได้หลบหนีออกจากหมู่บ้านทันทีนะ
ก่อเหตุกับเด็กไปแล้วเนี่ยในค่ำวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ย
ยังย้อนกลับมานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านนะฮะ
เพราะว่าก่อนจะก่อเหตุคือดื่มเหล้าแล้วดมกาว
ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย ยังย้อนกลับมานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนเนี่ยแหละ
จนกระทั่งแม่ของเด็กกลับมาที่บ้านเริ่มออกตามหาลูก
ตอนนั้นก็กลัวแล้วรู้แล้วว่าเขาออกตามหาแล้ว
แล้วรู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปค่ะนะฮะที่ก่อเหตุข่มขืนน้อง
บีบคอน้องจนแน่นิ่งแล้วก็ทิ้งน้องทิ้งศพเอาไว้เนี่ย
ก็เลยหนีหนีออกไปทางป่าข้างหมู่บ้าน
จนตีสองถึงวกกลับเข้ามาเพราะว่าเขามุ่งไปหาในพื้นที่ป่ากันหมดนะฮะ
กลับเข้ามาก็ ปีนหน้าต่างกระท่อมหลังบ้านของย่า ที่อยู่ด้วยนะฮะ
หลังบ้านตัวเองนี่แหละใช้ผ้าห่มคลุมเอาไว้
เอาที่นอนอำพลางเอาไว้ตลอดทั้งคืนทั้งวัน
จนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ย้อนกลับมา
ก็เลยถูกจับได้ ค่ะ
เราไปคุยกับย่าของในแหบจริงต้องบอกว่าเป็นญาติ
เป็นครอบครัวคนเดียวของในแหบที่เราได้พูดคุยมาตลอด

ย่าก็บอกว่าที่แหบทำอะไรไม่เป็นเลย

คือคุณย่าเล่าแบบนี้ปีห้าเจ็ดขออภัย
พ่อแม่ของนายแหบเนี่ยเขาเลิกกัน
เขาแยกทางกันตั้งแต่นายแหบยังเล็ก
แหบไปอาศัยอยู่กับแม่ที่จังหวัดนครพนม
ทีนี้ย่าเล่าบอกว่าโอ๊ยไปอยู่กับแม่แม่มันก็ตี

แหบเลยมีอาการคล้ายกับคนประสาท
จากนั้นปีห้าเจ็ดค่ะพ่อในแหบไปรับมาจากนครพนม
คือไปรับจากบ้านแม่เนี่ยมาอยู่ด้วย
เพื่อจะพาไปรักษาอาการทางประสาทนี่แหละ
แต่มันติดปัญหาเรื่องที่ว่าทำบัตรประชาชนไม่ได้
เพราะเจ้าหน้าที่การว่าเจ้าหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยเขาไม่ยอมทำบัตรให้
อ้างบอกว่าในแหบเป็นต่างด้าว
ทำบัตรประชาชนไม่ได้ก็เลยไม่สามารถพาไปรักษาได้

แหบไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายในพื้นที่อำเภอปักทงชัย
ติดคุกอยู่สองปีพ้นโทษออกมาช่วงมีนาคมปีหกศูนย์

คราวนี้พาไปอยู่ที่สระบุรีเพราะพ่อเนี่ยไปทำงานที่นั่น
แหบเนี่ยหนีจากบ้านพ่อกลับมาอยู่บ้านยายถึงสามครั้ง
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกเดินเท้านะคะ
หนีออกจากบ้านแล้วก็เดินเท้าจากสระบุรีเนี่ยกลับมาที่บ้านย่าเนี่ยสามครั้ง
สุดท้ายพ่อครั้งแรกพ่อก็มารับกลับไปอยู่ด้วยที่สระบุรี
หนีออกมาอีกครั้งที่สองพ่อก็ตามมารับไปด้วยอีก
หนีออกมาอีกเป็นครั้งที่สามพ่อบอกอะงั้นอยู่กับย่าไปเลยพ่อไม่ไปรับแล้ว
แหบเนี่ยบอกกับพ่อบอกว่าอยากกลับไปอยู่บ้านแม่ที่จังหวัดนครพนม
แล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุ ฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยแปดขวบนี้ขึ้นนะคะ แต่เด็กมันก็ ดีอยู่ดิ นี่ มัน
ย่าในแหบบอกด้วยนะคะว่าโอ้โหย่าเสียใจมากนะตอนนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ย่ายังเล่าด้วยว่าที่มาของชื่อในแหบว่าทำไมชื่อแหบ
ก็ตอนเด็กโดนตีโดนแม่ตีบ่อยใช่ไหม

ย่าก็เลยเรียกว่าในแหบนะคะ หลังจากนี้ได้ไปเยี่ยมไหมยาย ยายจักสิไปจังไหนบ่มีไผพาไป กินข้าวหรือยังคุณยาย ยัง กินบ่ลง หลังจับได้ได้ถามหลานไหม เพิ่นบ่ให้ถาม
มีกำนันในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนที่ในแหบได้พ้นโทษออกมาเนี่ย
ก็ยังชอบไปเล่นกับเด็กนะฮะ
มีพฤติกรรมลักษณะชอบซื้อขนมเนี่ยไปหลอกล่อเด็ก
ก่อนเกิดเหตุสามสัปดาห์ในแหบ
เพิ่งจะล่อลวงเด็กผู้ชายในหมู่บ้านไปคนหนึ่งแต่

ตอนนั้นในแหบเนี่ยวิ่งหนีไปนะฮะ
คือมีชาวบ้านไปเห็นกำลังจะล่อเด็กเข้าไปในป่า
นะครับ ก็เลยสอบถามว่า

ผมก็เลยไปดูก็ไปไล่มันกลับบ้าน
มันก็ไปถ้าคนอื่นบอก มันจะไม่เชื่อ นะครับ
มันจะไปชอบเล่นกันตามเด็กนิสัยของมัน
มันจะชอบเด็กล่อลวงเด็กเล่นกับเด็กอย่างนู้นอย่างนี้
เผลอ รับตาไม่ได้นะครับถ้ารับตาก็โดนอย่างนี้
ตอนนี้กำนันบอกว่าได้บอกผู้นำชุมชนให้บอกกับลูกบ้านทั้งหมดแล้วนะฮะ
ว่านอกจากผู้หญิงหรือว่าคนแก่คนชราที่อยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย
ต้องดูแลเด็กลูกหลานด้วยนะครับเพราะว่าอันตรายมันมาถึงตัวได้จริงนะฮะ
ส่วนคืนนี้เป็นคืนที่สองนะคะสำหรับการสวดพระอภิธรรมศพของเด็กหญิงวัยแปดขวบเหยื่อของนายแหบเนี่ยแหละค่ะ
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าชาวบ้านนะคะก็พากันไปช่วยงานแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของน้องนะคะ
เพราะครอบครัวเองก็ค่อนข้างลำบากพ่อแม่ทำงานรับจ้างหาเช้ากินค่ำ
หลายคนบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวไหนก็ตาม
ช่วงสายค่ะพันธุ์ตำรวจเอกชนัดกวีขาวฉลาดผู้กำกับการสพปักธงชัยนะคะ
นำพวงหรีดไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยแล้วก็ไปเคารพศพเด็กหญิงวัยแปดขวบด้วย
ระหว่างนั้นเนี่ยแม่ค่ะแม่ก็มาพูดคุยกับทางพันตำรวจเอกชนัดนะคะบอกว่า
ก็คือประหารชีวิตไปเลย
เพื่อที่จะ รวบรวมหลักฐานส่งให้อัยการฟ้องศาล
ทำผิดก็ย่อมได้รับโทษจะพยายาม ทำให้ดีที่สุด
ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทั้งใจทั้งแรงกายค่ะ
ไปนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอคิดอะไรให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะคุณตำรวจ ขอบคุณมาก
เสียใจด้วยนะ
ส่วนศพของน้องนะคะทางครอบครัวบอกว่าจะตั้งบำเพ็ญกุศลถึงวันอาทิตย์นี้
แล้วก็จะชาปนกิจในวันจันทร์ค่ะ ซึ่งคุณครูและเพื่อนๆที่ทราบข่าวก็จะเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็มาร่วมพิธีด้วยนะคะ ครับ